ที่หัวหินประจวบคิริขันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับที่สถานีรถไฟหัวหินที่ประจวบคิริขัน
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไทย ตรงนี้เขามีจุดจอดรถจักรยานยนต์ ใช่ค่ะ โอ้
ต้องยิงเข้าไปที่จักรยานยนต์อืมคือมีจักรยานยนต์สามคัน
มาจอดทิ้งไว้นะคุณอรัชพร ทั้งสามคันนี้เนี่ย ค่ะ
จอดทิ้งไว้อย่างน่าสงสัยเพราะว่าโอ้โหบางคันเนี่ยจอดไว้สามวัน อื
นะดูจาก การลงทะบงทะเบียนประวัติของคนที่มาจอดทิ้งไว้
ก็ดูแปลกนะแล้วที่สำคัญก็คือป้ายทะเบียนทั้งสามคันนะ ค่ะ
ปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาส ก็คือเป็นสามจังหวัดเลย
ทีนี้ก็ยุ่งเลยนะฮะเพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพเอง
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะยังไม่ยืนยันข้อมูลนะครับยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการ
แต่ก็มีรายงานข่าวบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ น่าจะขึ้นมาจากทางพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่หัวหินนะครับได้รับแจ้งจากนายสถานีรถไฟหัวหิน
บอกว่ามีจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดทิ้งไว้สามวันที่ลานจอดรถด้านข้างสถานีรถไฟหัวหินนะครับ
อ่าก็ไปตรวจสอบทะเบียนรถพบว่าไม่ตรงกับสภาพที่แจ้งไว้ในฐานข้อมูลของตัวรถ
แจ้งตำรวจไปยังสพหัวหินนะครับให้มาตรวจสอบเพราะเกรงจะเกิดอันตราย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันก็มาในอำเภอหัวหินก็มา
ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็มาสุนัขดมกลิ่นก็มา ตอนแรก ค่ะ
ให้สุนัขดมกลิ่นเข้าไปตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับจักรยานยนต์ยามาฮ่า
หมายเลขทะเบียนขอไข่กไก่คควายสามห้านราธิวาส อ่า
แล้วก็ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้นะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัย
พอสุนัขดมกลิ่นเข้าไปดมกลิ่นนะฮะสุนัขแสดงท่าทีผิดปกติ
เพราะว่าเจอเหมือนกับเจอของต้องสงสัยเพราะว่านั่งลง
อ่าคือมันถูกฝึกมาว่าถ้าสมมุติว่าเจออะไรที่ต้องสงสัย
หรือว่าเจอสิ่งที่มันผิดปกติให้หมอบลงหรือว่านั่งลง
จะนั่งลงเลยถ้าไม่เจอก็จะไปต่อใช่ไหมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดสินใจนะครับปิดการจราจรโดยรอบ
แล้วก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์นะฮะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีการต่อวงจรระเบิด
ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับยิงทำลายไปที่รถจักรยานยนต์คันนั้นนะครับ
อ่าก็เป็นป้ายทะเบียนปัตตานีกับยาลาด้วยที่จอดขนาดข้างอีกสองคัน
อืมรวมเป็นสามคันค่ะป้ายทะเบียนนราธิวาสปัตตานีและยะลานะฮะ
โอ้โหคนก็ลุ้นระทึกประชาชนนักท่องเที่ยวว่า
มันจะมีอะไรหรือเปล่าค่ะปรากฏว่าโชคดีนะครับ
ไม่มีวัตถุอันตรายอะไรนะครับไม่มีวัตถุระเบิดนะครับ
อ่าไม่ตรวจสอบพบสิ่งผิดปกติอะไรนะครับอ่าตอนนี้ก็
เก็บรถไว้ก่อนนะฮะเพื่อจะตรวจสอบหาเจ้าของนะครับ
แต่ทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วสุนัขดมกลิ่น
วัตถุระเบิดไปตอบสนองยังไง อืมทำไมอยู่อยู่มานั่งลงล่ะ
เออถ้าไม่มีวัตถุระเบิดเจ้าหน้าที่คาดว่าอ่า
ไม่มีวัตถุอะไรที่เกี่ยวกับระเบิดเนี่ยแต่อาจมีกลิ่นของปุ๋ยยูเรีย
ผสมกับกลิ่นน้ำมัน สุนัขก็เลยนั่งลงนะครับ ค่ะ
ภูมิกับการสพหัวหินพันธมตเอกธนากรวงศิริลักษณ์บอกว่า
ที่มีการแชร์ข้อมูลในโซเชียลระบุว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
สถานีรถไฟหัวหินสามครั้งยืนยันว่าไม่มีเหตุระเบิดนะครับ
แต่เป็นเสียงดังจากปืนยิงน้ำ ที่เป็นปืนยิงน้ำแรงดันสูงของหน่วย
สามารถใช้เส้นทางสัญจรกันได้ตามปกติแล้ว
ผู้โดยสารก็มาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟหัวหินได้ตามปกติแล้วนะครับ
ทำไมสุนัขถึงนั่งพอเราทำสเต็ด๒ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการยิงน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง

ยิงสามครั้งมันก็เลยดังตุ้มตุ้มตุ้ม
แล้วพอเปิดเบาะออกมาดูแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องสงสัย
มันก็ปลอดภัยตอนนี้ก็คือพื้นที่การจราจรปกติ

ก็ที่ใช้เวลาที่ต้องใช้เวลาเพราะว่าเราต้องขอขอยืมเครื่อง jammer มา
เครื่องตัดสัญญาณมือถือคือคือตามยุทธวิธีต้อง
ถ้าเกิดเราสงสัยปุ๊บเราก็ต้องทำให้มันปลอดภัยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นไปตามเป็นไปตามแผน มาตรการรักษาความปลอดภัยทุกอย่าง
ไม่มีไม่ไม่มีอะไรที่ที่ที่ไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่มีระเบิดไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ครับแต่ว่า ครับ
แต่ว่าเนื่องจากการป้องกันพื้นที่เต็มรูปแบบเนี่ย
ทำให้อาจจะต้องทำให้ชาวบ้านตกใจต้องต้องกราบขอประทานโทษ

ยืนยันว่ารถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ ไม่มีระเบิดรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรครับ อืม
แต่ท่านภูมิกับสบายใจได้ฮะผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนเข้าใจ
ไม่มีใครต่อว่าแน่ๆเพราะว่ายังไงต้องเอาให้ปลอดภัยไว้ก่อนใช่ต้องทำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ จากการตรวจสอบล่าสุดนะครับสมาชิกเพจข่าวเพชรบุรียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มันคือความปลอดภัยของประชาชนทุกคน ค่ะ
รถจักรยานยนต์คันสีฟ้าทะเบียนขอไข่กไก่คควายสามห้านราธิวาส

แล้วก็มีขนาดข้างเป็นทะเบียนยาลากับปัตตานีอีกสองคันเนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นของนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งนักศึกษาคนนี้เขาเดินทางขึ้นกรุงเทพมารับปริญญา
ก็เลยจอดรถทิ้งไว้ที่ลานจอดรถของสถานีรถไฟหัวหินฮะ
ทีนี้คนก็เลยเอ๊ะต้องสงสัยหรือเปล่า